คุณผู้ชมครับเรามาถึงจุดนี้อีกแล้วนะครับ
ที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็สูงที่สุดอีกแล้วนะฮะ
ก็คือหลังจากที่มีตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ สองหมื่น ขึ้นมาเรื่อยนะครับ

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ หก สิงหาคม
ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ
ก็มีผู้ติดเชื้อโดยทั่วไปนะฮะก็ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำหรือว่าที่ต้องขังก็คือ สี่ร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็เยอะที่สุดอีกแล้วคุณ
นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย มันเกือบจะถึง สองร้อย รายแล้วนะ นะครับนี่ตัวเลขรายวันนะน่าตกอกตกใจขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตัวเลขของผู้เสียชีวิต ใช่
สะสมตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า คือ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย
มีการคาดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคุณตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราอาจจะทะลุ หกพัน นะฮะ
ทีนี้ดูช่องสีเขียวหน่อยนะครับรักษาหายแล้วกลับบ้านได้
รายงานรายวันก็คือ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
แล้วยอดคนที่รักษาหายแล้วคุณผู้ชมสังเกตกับช่องแดงสิคะ
คือยอดคนรักษาหายวันนี้มันมากกว่ายอดของผู้ติดเชื้อ
ก็คือออกไปมากกว่าเติมเข้านะฮะคือหายป่วยมากกว่าผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ
อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
ใช่แต่ว่าก็ยังมีตัวเลขผู้ป่วยที่ยังคงค้างอยู่ก็ประมาณนักสองแสนกว่าราย
ใช่นะฮะผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราตั้งแต่มีการประบาดของประเทศไทย
ก็คือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย
ตัวเลขนี้ก็ตกใจเพราะว่าทะลุเจ็ดแสนแล้วนะครับ
นี่คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ส่วนตัวเลขในรายจังหวัดต่างเดี๋ยวรอสอบคอในการที่จะแถลงออกมานะครับ
ใช่ค่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะดูที่ปัตตานีหน่อย
ปัตตานีเนี่ยถ้าเกิดว่านับยอดเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ย
โอ้โหช่วงห้าวันที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตค่ะเป็นจำนวนยี่สิบแปดศพเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้อันนี้เป็นสุสาน
ถ้าเกิดว่าเป็นชาวมุสลิมเขาจะเรียกว่านี่คือกูโบ
สถานที่ในการฝังศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดว่านับห้าวันแรกของเดือนสิงหาคมเนี่ย
คนที่เสียชีวิตจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยี่สิบแปด ศพ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลาม
คือมุสลิมเนี่ยสมมุติเสียชีวิตแล้วต้องฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีนี้ช่วงที่ผ่านมาคนเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเยอะ
ทางกูโบเองก็ต้องรับศพเนี่ยหรือว่ามายัดเนี่ยนะคะไปฝังตามพิธีทางศาสนาเยอะด้วย
อย่างที่กูโบโต๊ะเบาที่ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
เขามีการฝังร่างผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ร่างนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำผู้เสียชีวิตมาฝังที่สุสานทุกวันเลยค่ะ
ทั้งในพื้นที่เองแล้วก็จากที่โรงพยาบาลปัตตานี
ตอนนี้เนี่ยทางที่กูโบโต๊ะเบาเนี่ยนะคะต้องนำดินมาถมใหม่เป็นการขยายพื้นที่
เพราะว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีผู้เสียชีวิตอีกขนาดไหน

ก็บอกว่าถ้าเป็นไทยพุทธนะก็เตาเผาศพเมนแทบพังแล้วรับไม่ไหว
ส่วนไทยมุสลิมก็บอกกูโบไม่พอแล้วนะฮะ

หลายจังหวัดตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันก็เพิ่มสูงขึ้น
อย่างเพจของชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยนะคะ
เขาสะท้อนปัญหาในพื้นที่กรุงเทพบอกว่า
ตอนนี้คือคนเมืองกับบ้านหลังเล็ก

เอาเป็นว่าเขาพูดแบบนี้ฮะคนยากคนจนในบ้านหลังเล็ก
โดยเฉพาะในชุมชนแออัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีการติดเชื้อทั้งบ้าน
คือบ้านหลังเล็กแบบนี้ต้องอยู่กันหลายคน
จะให้แยกกันอยู่ตรงห้องไหนเป็นสัดส่วนก็ไม่ได้
แต่บางบ้านอยู่กัน๕ หก เจ็ดคนแล้วใช้ห้องน้ำรวมกันห้องเดียว
คือชมรมแพทย์ชนบทสะท้อนออกมาแบบนี้บอกว่า

ดูสังคมดูชุมชนดูเมืองของคนไทยกันก่อน

บ้านนะคุณยี่สิบห้าคน
ใช่ ติดหมดทั้ง ยี่สิบห้า คนเพราะอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในชุมชนแออัด
ใช่ค่ะแล้วก็สังเกตไหมว่าคนติดเชื้อ
ผู้สูงอายุเยอะขึ้นเด็กเล็กมากขึ้น

เปิดเป็นศูนย์พักคอยหรือว่าศูนย์กักชุมชน
อาจจะใช้โรงเรียนหรือว่าสถานที่ที่เป็นอาคารของทางราชการ
เพื่ออะไรเพื่อเอาพื้นที่ตรงนี้แยกคนติดเชื้อเนี่ยออกมาอยู่ตรงนี้เลยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะได้ไม่อยู่กับคนในครอบครัวและจะได้ไม่ต้องแพร่เชื้อแต่ทีนี้วันนี้ศูนย์พักคอยหรือว่าศูนย์กักในชุมชนในกรุง ครับอืม
เทพเองเนี่ยมันมีน้อยค่ะมันยังไม่ครอบคลุมทุกเขตเลย
ก็มันเกิดผลกระทบแล้วทีนี้เขาก็เลยฝากความหวังเรื่องนี้
ให้กับรัฐบาลให้กับกรุงเทพมหานครกับเอกชนร่วมกันหน่อย
ทางแพทย์ชนบทเองก็พร้อมจะเป็นอาสาสมัครในการร่วมดูแล
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางแพทย์ชนบทนี่ก็ทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
คือแยกคนป่วยออกมาจากบ้านออกมาจากชุมชนก่อน

และถ้าจะต้องส่งต่อยังไงส่งไปโรงพยาบาลสนาม
หรือว่าส่งไปรักษาในโรงพยาบาลตามแต่อาการสีแดงสีเขียวสีเหลืองเนี่ย
ก็ว่ากันอีกทีขอให้แยกออกมาจากบ้านก่อน
คือแนวคิดนี้ของผู้ว่าปูเนี่ยเขาบอกว่า
เรื่องขั้นตอนการดำเนินการที่มันยุ่งยากเอาไว้ทีหลังก่อน
ขอดึงคนมาให้อยู่ตรงศูนย์พักคอยตรงนี้ก่อน

ระบบราชการมันจะยากต่อการจัดตั้งศูนย์พักคอยแบบนี้
เราก็เลยไม่ค่อยเห็นศูนย์พักคอยเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วก็ทางชมรมแพทย์ชนบทเขาก็เลยมาเรียกร้องแบบนี้นะฮะ
การจัดตั้งศูนย์พักคอยกันหน่อยนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม

คือส่วนใหญ่แรงงานที่มาทำงานในกรุงเทพมหานครในเขตปริมณฑล
พอมีการติดเชื้อเขาก็จะกลับไปที่ภูมิลำเนา
ทีนี้ข้อมูลนี้ค่ะจากทางคุณหมอธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์
หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าช่วงที่ผ่านมา
ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่หนึ่งกรกฎา
จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
มีการส่งคนติดเชื้อโควิดจากเขตกรุงเทพปริมณฑล

ส่งกลับไปแล้วเนี่ย เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ราย
อันนี้ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นตัวเลขในระบบ

เขาบอกว่าจริงนะคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ
แล้วเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าจังหวัดของท่านเนี่ย
เดินทางกลับไปตั้งแต่ที่กรุงเทพมีการประกาศล็อกดาวน์

ที่กลับภูมิลำเนาไปประมาณ เก้าหมื่น กว่าคน
ใช่ค่ะอันนี้คือตัวเลขในระบบย้ำนะ
เพราะว่าตัวเลขจริงดิฉันว่าทะลุหลักแสนแล้ว
ทีนี้ที่กลับไปส่วนใหญ่มากกว่าครึ่งนะ
จะกลับไปในภูมิลำเนาบ้านเกิดก็คือทางภาคอีสาน
ทีนี้คุณหมอก็บอกค่ะว่าด้วยความที่ที่ผ่านมา
การเดินทางกลับมันจะมีทั้งกลับเองด้วย
แล้วบางบ้านนะนะคือโอ๊ยสามคนมารับคนคนเดียวที่เดินทางกลับมา
แล้วถ้าเกิดเป็นคนติดเชื้อมันก็จะเกิดการแพร่เชื้อไปอีกไงคะ
ทีนี้หลังจากนี้ต้องจับตารอดูสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนหลังจากนี้
ถือว่าจะเป็นช่วงพีคของผู้ติดเชื้อ
ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

คือเรียกง่ายว่าคนที่กลับภูมิลำเนา
ไม่รู้ว่าจะเอาเชื้อไปแพร่ให้กับใครอีกบ้าง
ก็จะเป็นช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์จนถึงเดือนหน้า
ต้องจับตามองว่าตัวเลขของคนต่างจังหวัด